ลืมตาดูโลกได้สิบเอ็ดวันคุณผู้ชม

ลูกเสียชีวิตเลยครับครับเป็นตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะ

แล้วครับ ปั๊มหัวใจให้กับทารกเพศชายอายุสิบเอ็ดวัน คือตอนนั้นน่ะชีพจรกลับคืนมา

พยาบาลปลวกแดงแต่พอไปถึงแพทย์ยืนยันว่าน้องเขา
จากไปแล้ว เกิดขึ้นบ่ายสองโมงเมื่อ
เป็นแม่นะพอฟื้นขึ้นมาฟื้นสติขึ้นมาได้

เห็นลูกตัวเองจมอยู่ในน้ำแล้วอะ
แล้วแม่เขาก็เล่าให้ฟังนะว่าหลังจากที่คลอดน้องมาเนี่ย

อย่างที่พี่น้ำแข็งบอกเลยคือพักผ่อนไม่เพียงพอด้วย
น้องนั้นเพิ่งอายุได้สิบเอ็ดวันนะคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์นี้ก็ต้องฝากไว้เป็นอุทาหรณ์คุณพ่อคุณแม่มือใหม่หลังคลอดครับ
โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยถ้ายังไม่แข็งแรงสภาพร่างกายไม่พร้อม
ควรจะต้องมีคนอื่นช่วยดูแล
อาจจะเป็นคุณพ่อหรือเป็นญาติคนอื่น

เพราะว่าตนเองก็พักผ่อนไม่เพียงพออยู่แล้ว

ระหว่างอาบน้ำลูกเนี่ยอาจจะเป็นลมได้คุณผู้ชมฮะ ส่วน อืม